ส่วนเมื่อเช้านี้นายยกรัฐมนตรี

ระหว่างการขึ้นไปประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เดินทางจากตึกไทยคู่ฟ้าไปยังตึกบัญชาการหนึ่ง
ผู้สื่อข่าวเนี่ยผู้สื่อข่าวเนี่ยนะฮะก็แสดงความยินดีเลยนะ
พูดถึงท่านเลยแสดงความยินดีด้วย
ท่านนายกจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวลือกระพือสะพัดเลยนะ
บอกว่าประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลแล้ว
นายกได้ยินคำถามของผู้สิทธิ์ข่าว

ย้อนถามสีหน้าเรียบเฉยว่าใครตั้ง
แค่นั้น ผู้สื่อข่าวก็บอกก็ทีมของท่านนั่นแหละครับ
นายกตอบว่าเหรอแล้วก็เดินขึ้นตึกประชุมทันที
เมื่อเช้าพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรัฐมนตรี

พลเอกประวิทย์บอกไม่รู้ยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ

ส่วนของนายวิศนุเครืองามรองนายยกรัฐมนตรี
กล่าวถึงการประชุมโหวตเลือกนายยกรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้
บอกว่ากฎหมายไม่ได้กำหนดนะครับ
ให้ผู้ที่มีรายชื่อที่จะได้รับการโหวตเป็นนายกรัฐมนตรี

จะต้องแสดงวิสัยทัศน์ในการเสนอชื่อเป็นนายก

ให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าคอสช.
นายวิศนุบอกว่าสามารถหาบรือหรืออภิปรายในที่ประชุมได้
แต่รัฐธรรมนุนกำหนดไว้ว่าหัวหน้าคอสชจะพ้นจากตำแหน่ง
เมื่อมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้าปฏิญาณตนนะครับ
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้พักเพื่อไทยครับนัดประชุมเพื่อหาบรือ
ข้อสรุปการเสนอชื่อนายยกรัฐมนตรีให้ที่ประชุมรัฐสภาโหวตเลือก
โดยก่อนประชุมเลขาธิการพักระบุว่า
ที่สามารถส่งบัญชีรายชื่อนายกได้ก็คือพักเพื่อไทยและอนาคตใหม่
และเชื่อว่าหากสุดท้ายไม่ได้ส่งรายชื่อนายยกรัฐมนตรีของภักดิ์
ก็จะสามารถชี้แจงต่อประชาชนได้
จับตามองท่าทีของเจ็ดพักตกลงแล้วจะส่งใครกันแน่นะครับ
คุณหญิงสุดารัฐบอกว่าก็
จะไม่ลงนะฮะไม่ให้โหวตนะครับ
แต่ปรากฏว่าก็มีคนของพักเพื่อไทยก็บอกเสียดาย
อยากให้คุณหญิงได้ลงชื่อในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีต่อนะครับ
ค่ะทีนี้ก็ต้องดูไปจนถึงช่วงบ่ายสองโมงด้วยนะคะ
เพราะว่าวันนี้ทางฝากฝั่งของพักอนาคตใหม่
เขาจะเอาสอสออนาคตใหม่สิบคนมาแถลง
คือเป็นสิบคนที่ได้รับการทาบทามจากขบวนการซื้องูเห่า
บอกว่าจะเปิดโปรงรายละเอียดวิธีการขั้นตอนทั้งหมด
รวมถึงจะบอกจุดยืนของพักอนาคตใหม่ด้วย
ว่าจะไม่มีงูเห่าอย่างแน่นอน
บ่ายสองโมงที่ทำการพักเดี๋ยวรอติดตามกัน